ส่วนเรื่องนี้ค่ะโปรดิวเซอร์รายการได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั่งพารามอเตอร์ปฏิบัติหน้าที่ผลิตรายการ
แต่ว่าไม่มีใครรับผิดชอบค่ะ
เนี่ยค่ะวินาทีนี้คุณนัทพงศ์

คือมันขึ้นบินแต่มันไปเกี่ยวต้นไม้
มันก็เลยไปได้ไม่เท่าไหร่ไม่กี่เมตร
ตัวเครื่องกระแทกพื้นแล้วคนที่นั่งอยู่บนนั้นคือโปรดิวเซอร์ของรายการ
ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะบาดเจ็บสาหัสเลยล่ะกระดูกหักนะคะแขน
แขนขวากับเท้าขวา ก็ต้องถูกพักนะคะต้อง
ต้องใส่เหล็กดามค่ะแล้วก็พักหลายวันเลยเนี่ยค่ะได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งโปรดิวเซอร์คนนี้ผู้บาดเจ็บก็ไป
คนนี้ค่ะก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานอันนี้เมื่อวันที่หก เมษายนที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้บาดเจ็บเขาก็หารือกับบริษัทพารามอเตอร์
ให้เรื่องของการช่วยดูแลค่ารักษาพยาบาลเพราะมันเป็นอุบัติเหตุ
แต่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธ ขณะที่ต้นสังกัดบริษัทต้นสังกัดของผู้บาดเจ็บ
ผู้บาดเจ็บบอกว่าบีบให้เธอออกจากงาน อ่าเขาก็เลยส่งเรื่องนี้ไปขอความช่วยเหลือ เอ้า
จากเพจในโซเชียลเพื่อขอความเป็นธรรมค่ะ
อยากให้ฝากถึงกรณีเป็นกรณีศึกษาด้วยครับ อย่างหนึ่งคือตั้งตั้งแต่ที่เราไปเที่ยวแล้วครับ ครับ
เราควรจะศึกษาก่อนว่าไอ้กีฬาประเภทนี้มันถูกต้องไหม

แล้วก็อยากให้เช็คด้วยว่าเขาทำประกันให้อุบัติเหตุให้เราจริงไหม
คู่กรณีครับผมก็อยากให้ให้เขามารับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นหน่อย
เพราะว่าผมก็ต้องสูญเสียอะไรไปหลายอย่าง
สูญเสียโอกาส สูญเสียโอกาสในการทำงานขาดรายได้
แล้วก็ชีวิตกลับมาใช้ชีวิตก็ได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
ทำงานไม่ได้แล้วจ่ายค่ารักษาไปเท่าไหร่รู้ไหม

แล้วเขาบอกจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอะไร
แล้วก็ ต้องถูกให้ออกจากงานประจำที่ทำบริษัทโปรดักชั่นด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เดือดร้อนมากเลยนะคะ
มีการไปหารือกับทนายความแล้วก็เตรียมดำเนินการตามกฎหมายแล้วเช่นเดียวกันนะคะ